อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนหนึ่งที่มีหญิงสาวหลายคน
ออกมาเปิดเผยข้อมูลหรือว่าไปแจ้งความว่าถูกลวนลามอนาจารย์

คือคนที่เขาตกเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ถูกกระทำ
หลายคนบอกว่าที่เกิดเหตุมันคือที่เดียวกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะการก่อเหตุก็จะคล้ายกัน
ที่ที่ชวนไปเนี่ยบอกเป็นสำนักงานมาหาผมที่ออฟฟิศเนี่ย
มันเป็นห้องพักแห่งหนึ่งในคอนโดแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทย์ซอย๓
ใช่ก่อนหน้านี้ทนายตั้มก็เคยโพสต์ภาพเอาไว้ในเพจ
ว่ารักษณะห้องมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
บอกเป็นห้องเชื่อดอะไรประมาณอย่างนั้นที่ทนายตั้มเขาบอกไว้นะฮะ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยตำรวจขอหมายค้นจากศาลเพื่อไปตรวจสอบ
ห้องที่มีผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้

ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งไปยังหนึ่งในผู้เสียหาย

บอกว่าให้มาชี้จุดตรงนี้หน่อย

เขาบอกว่าคือมาถึงแล้วทำไมให้ชี้จุดแค่หน้าคอนโด
ไม่ยอมให้ไปถึงบนห้องที่มันเป็นจุดเกิดเหตุ

เนี่ยฮะเอาไปดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะครับ
มันมีประโยคสุดท้ายที่เราต้องขออนุญาตดูดเสียงไว้หน่อยด้วย

ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองครับทุกผู้ชมครับ
ไฮโซลูกนัดมากับเพื่อนสาวคนสนิท
ที่เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ไปแจ้งความ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอถูกข่มขืนเลยนะฮะ

แล้วก็ให้มาหาที่สำนักงานที่ออฟฟิศเนี่ย

สอนอลุมพินีวันนี้เนี่ยโทรศัพท์ไปเชิญมานะฮะ
คือไฮโซลูกนัดบอกว่า
คือโทรไปแจ้งล่วงหน้าแค่สามสิบนาที

ซึ่งมันกระชั้นชิดมากนะ
แล้วพอมาถึงเนี่ยปรากฏว่า
ไม่ให้ขึ้นไปชี้จุด บนห้องที่เกิดเหตุ

ว่าว่าใช่สถานที่ตรงนี้ไหม
เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่พอใจว่าโอ้โห

ถ้าเกิดวันหน้าคุณจะบอกให้ไปชี้ในห้องที่เกิดเหตุอีก
เท่ากับว่าเขาต้องมาเจอมาเจอเรื่องเก่า
เหตุการณ์เก่าที่จะต้องมาเล่าเรื่องเดิม
มันก็จะกระทบกระเทือนกับจิตใจไปกันใหญ่
สุดท้ายนี่ตำรวจยืนยันว่ายังไงก็ขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะครับ

คือคือตำรวจเขาก็มีเหตุผลของเขานะ
ลองฟังเหตุผลทางตำรวจหน่อยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนิมิตรนูโพนทองนะครับ
นี่ท่านภูมิกับการสอนอลุมพินีนะครับ

บอกว่าที่ไม่สามารถให้ผู้เสียหายขึ้นไปชี้จุดที่เกิดเหตุในห้องพักที่เกิดเหตุได้เนี่ย

พนักงานสอบสวนได้ไปขอหมายค้นจากศาลเพื่อขอเข้าตรวจค้นห้องที่เกิดเหตุ
ในหมายค้นจะระบุชื่อเอาไว้ว่าใครสามารถเข้าไปในห้องที่เกิดเหตุที่ขอค้นได้บ้าง
ก็คือเป็นชื่อเฉพาะผู้มีหมายกับพวกนั่นคือเจ้าพนักงานนะ
ก็เลยเป็นเหตุให้ไม่สามารถให้ทางผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงคนนี้กับตัวของคุณไฮโซลูกนัดเองด้วยเนี่ย
ไม่สามารถขึ้นไปได้ เพราะไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่สารอนุญาต
ก็คาดว่าทางไฮโซลูกนัดเองอาจจะไม่เข้าใจอะไรตรงนี้นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นสถานที่ส่วนบุคคลเขาด้วยนะ
ก็ต้องให้อยู่ในกรอบของกฎหมายก็เลยให้ขึ้นไปไม่ได้จริง
ขณะที่ทางไฮโซลูกนัดเนี่ยบอกว่าวันนี้มากับเพื่อนสาวคนสนิทที่เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เพราะตำรวจโทรไปนัดบอกว่าให้มาชี้จุดเกิดเหตุหน่อยว่า

เพื่อให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้บันทึกภาพที่เกิดเหตุ

แต่ทีนี้พอมาถึงแล้วเนี่ยไอ้คำชี้แจงที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย
ทางไฮโซลูกนัดเขาเหมือนกับเขาก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยมานั่งยองยองล็อกอยู่อย่างเงี้ยเพื่ออะไร ขอหมายสารให้ผมดูหน่อยครับ ที่ไม่ให้ผู้ต้องหาขึ้นไปชี้ที่ห้อง เอาหมายสาร
ที่ไม่ให้ผู้ต้องหาไปชี้ที่ห้องมาดูสิครับที่ศาลสั่งคุ้มครองไม่ให้ผู้ต้องหาชี้ที่ห้องเนี่ยเอามาดูสิ ทนายบอกให้ผมถ่ายส่งไปให้ดูอยู่ไหนครับหมายศาลที่ไม่ให้ขึ้น อ่าถ้าไม่มี ถ้ามีก็ถ้ามีก็เอามาให้ดูถ้าไม่มีก็เชิญไปชี้ข้างบน ไม่ใจเย็นเอามาดู คือหมายมันให้ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญ ใจเย็นคุณนัท
คือทางไฮโซลูกนัดเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เนี่ยทำให้เพื่อนสาวคนสนิทของเขา
มีจิตใจที่ย่ำแย่ลงกว่าเดิมนะ
เพราะต้องกลับมาที่คอนโดที่เกิดเหตุแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
นี่ฮะแล้วก็เรียกร้องให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ต้องออกมารับผิดชอบในกรณีที่เกิดขึ้น
เมื่อสักครู่มีสภาวะจิตตกไปแล้ว
มีสภาวะที่แย่ดิ่งลงไปแล้วนะครับ

ทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องรับผิดชอบ
อันนี้ทางฝั่งเหตุผลตรงนี้นะครับ

ไฮโซลูกนัดกับเพื่อนสาวคนสนิทก็

สถานที่ด้านหน้าเนี่ยคือตรงนี้ใช่ไหม
แต่ข้างบนห้องเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปชี้จุดตรงนั้นนะครับ
ส่วนทนายความของฝ่ายของผู้ที่ถูกกล่าวหานะฮะ
ของอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองครับ

บอกว่าวันนี้ก็เดินทางมาเพราะว่าได้รับมอบอำนาจ
ให้มาเป็นผู้เปิดห้องให้กับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น
แต่ขอยืนยันว่าบุคคลที่จะเข้าไปได้
ต้องเป็นคนที่มีชื่อระบุอยู่ในหมายค้นจากศาลเท่านั้น

ตำรวจก็เลยบอกว่าคือมันมีแต่ชื่อเจ้าพนักงานไง
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถให้ทางผู้ที่เป็นผู้ที่เสียหาย

ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางทนายความของฝั่งผู้ที่ถูกกล่าวหา
เขาบอกเขาก็ได้ชี้แจงให้กับอีกฝั่งหนึ่งได้รับทราบแล้ว

ทีนี้ค่ะมาดูกรณีของผู้เสียหาย
ที่ตกเป็นเหยื่อจากเหตุการณ์คล้ายกัน
ทั้งโดนอนาจารย์โดนล่วงละเมิดทางเพศโดนข่มขืนเนี่ยนะคะ
คือวันนี้ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้พาผู้เสียหาย
ไปแจ้งความดำเนินคดีเพิ่ม
คือแจ้งความเพิ่มอีกหลายรายเลยนะคะ
แต่ขออนุญาตพูดถึงผู้เสียหายท่านนี้ค่ะ
เป็นรายที่หกที่ไปแจ้งความเพื่อจะดำเนินคดี
อดีตรองหัวหน้าพักการเมืองที่ไปข่มขืนเธอ
กรณีของเธอคือเธอโดนข่มขืนเลยนะคะ
ผู้เสียหายรายที่หกท่านนี้ที่ต้องขอพูดถึงเธอเยอะหน่อย
ก็เพราะว่าเธอคือคนอัดคลิปเสียงค่ะ
ที่คุยกับผู้ชายคนนึงที่ทนายตั้มได้มีการปล่อยคลิปเสียงไป
เมื่อสามทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะครับ
ทนายตั้มบอกว่าไม่กลัวเลยไม่กลัวจะโดนฟ้องกลับอะไรเลย
เพราะเหยื่อทุกคนมั่นใจให้ทนายตั้มมาดำเนินคดีให้
แต่ทนายตั้มบอกแบบนี้นะคะคำนี้น่าสนใจเหมือนกัน
ทนายตั้มบอกว่าผมเริ่มสับสน
สับสนในพฤติกรรมที่ผู้เสียหายถูกกระทำ
เพราะมีผู้เสียหายมากกว่า ยี่สิบ รายแล้ว
และพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้ค่ะทนายตั้มบอกว่า
พฤติกรรมส่วนใหญ่ จะพาผู้เสียหายไปคุยที่ร้านอาหาร
และพาไปขืนใจบนห้อง จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆกันหมดเลย อืม
ตอนนี้ยังไม่มีใครเสนอเงินปิดปากผู้เสียหายนะคะ
แต่มีตำรวจยศพลตำรวจรีติดต่อเข้ามา
แต่ทนายตั้มไม่ยอมบอกรายละเอียดว่าติดต่อมาว่ายังไงบ้าง
แต่ทนายตั้มบอกว่าตรวจสอบแล้ว
ตำรวจยศตำรวจรีที่ติดต่อมาเนี่ยคือใครอะไรยังไง
พยายามตรวจสอบอยู่ว่าต้องการอะไร
ส่วนคลิปเสียงอะนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ตามไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เพราะว่าทนายตั้มออกมาเปิดเผยใช่ไหมคะ

มันมีการพูดถึงพักการเมืองพักหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อพัก

พักเก้าไกลอะค่ะที่บอกว่าเนี่ยเป็นขบวนการของพรรคจะมาดิสเครดิตอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
ทนายตั้มบอกว่าผมไม่รู้จักคนในพักนั้นเลยนะ
คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองแน่นอนทนายตั้มยืนยันตั้งแต่วันแรกที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้วนะคะ
นายตั้มบอกว่าหลังจากนี้ถ้าพบว่าอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
จะไปข่มขู่ผู้เสียหายจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานจะทำเรื่องยื่นเรื่องขอประกันตัวทันที
คือตอนนี้ยังไม่มีใครถอนแจ้งความนะคะแต่ทนายตั้มบอกว่าบางคนก็ไม่ค่อยกล้าจะให้ความร่วมมือต่อค่ะ
ครับ ผมค่อนข้างสับสนเพราะว่าเหยื่อเนี่ยเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าพฤติการส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีลักษณะนี้นะครับว่าไปคุยที่ ที่ร้านอาหารเสร็จแล้วก็พาไปไปที่ห้องแล้วก็ไปไปขืนใจนะครับ
แล้วก็มีใหม่อีกคราวนี้มันจะเป็นเรื่องของลักษณะของการ อาจจะเป็นเรื่องการวางยานะครับเพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาคนหนึ่งละ นะครับมาคนหนึ่งที่จะมาแล้วก็มาดำเนินคดีเลยนะครับแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ย ลักษณะเดียวกันเลยแต่ว่าเหตุไม่ได้เกิดในเมืองไทยเขาโดนกระทำที่ประเทศอังกฤษเขาจะมาเป็นพยานให้ด้วย
ยังไม่มีใครถอนแจ้งความนะครับแต่ว่า มีบางคนที่ไม่อยากจะให้ความร่วมมือแล้วเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็สงสัยอยู่ครับว่าทำไมไม่ให้ความร่วมมืออย่างเมื่อวานเนี่ยมันควรจะต้องไป ไปที่ศาลนะครับแล้วก็ไปคัดค้านการประกันตัวนะครับแล้วทางที่ตัวเองก็ไม่ต้องออกสื่อเพราะว่าผมเนี่ยบอกแล้วเดี๋ยเพราะอะไรครับถึงให้ความร่วมมือ วผมมีทนายความจัดการให้หมดทำหนังสือมอบฉันทะมานะครับแต่ก็ไม่ได้ความร่วมมืออันนี้ก็ต้องไปคิด
กันเอง ทนายตั้มให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าจากการตรวจสอบประวัติของอดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองคนนี้เนี่ยไม่มีประวัติการรักษาอา
ชอบพฤติกรรมบังคับขู่เข็น
แม้ว่าจะมีศักยภาพที่จะไปซื้อบริการที่ไหนก็ได้
แต่ทั้งหมดมันไม่ใช่ข้ออ้างในการสู้คดีนะคะ
ทนายตั้มชื่นชมตำรวจสนลุมพินีด้วยค่ะ
ที่ประสานกับทางทนายตั้มตลอดเลย
แล้วก็รวมถึงการเตรียมพนักงานสอบสวนผู้หญิงอะค่ะ

ผู้เสียหายก็จะมาแจ้งความทั้งหมดแล้วรวมเป็นสำนวนเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมเพื่อให้พยานหลักฐานมันมีความหนักแน่น
แล้วก็จะมีการเป็นพยาน
ในคดีนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นพยานให้กันและกันได้ด้วย
คือถ้าดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ย
วันนี้ไปแจ้งความเองก็โอ้โหสิบกว่าคนแล้วใช่ไหม
แต่คนที่ไปแจ้งความคนแรกเลยเนี่ยที่เป็นข่าวคนแรกเลยคือ

น้องเจอเหตุการณ์สิบเอ็ดเมษายน
วันรุ่งขึ้นไปแจ้งความเลยสิบสองเมษายน ใช่ค่ะ
ถ้าฟังจาก เรื่องของเงื่อนเวลาทางคดีเนี่ย
ทนายตั้มเคยบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันมีอายุความถึงยี่สิบปีนะ

แต่ทนายเดชาเนี่ยนะฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์วันนั้นก็ออกมาบอกว่า
ใช่มันมีอายุความแบบหลายสิบปีก็จริง
แต่พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันต้องรีบไปแจ้งความนะ
ภายในแบบสามเดือนอย่างนี้
ภายในเก้าสิบวันอะไรประมาณอย่างนี้
คำถามก็คือว่าเอาแล้วอีกหลายคน
บางคนที่เขาออกมาเปิดเผยหลังจากที่น้องอายุสิบแปดที่ออกมาเปิดเผยคนแรก
บางคนเจอไปตั้งโอ้โหเจอเหตุการณ์นี้หลายปีแล้ว

แล้วมันยังยังจะส่งผลต่อรูปคดีให้สามารถ

หลักฐานต่างมันยังหลงเหลือไหม

ให้ช่วยวิเคราะห์เรื่องของหลักทางคดีตรงนี้ให้ฟังหน่อย

มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ผู้เสียหายหลายคนเนี่ย
ตอนที่ประสบเหตุไม่ได้ไปแจ้งความเอาผิด
ในทันทีอะไรประมาณอย่างนี้ตรวจร่างกายอะไรพวกนี้อีก
บางทีโอ้โหมันเลยเก้าสิบวันของระยะการแจ้งความมาแล้ว
แม้คดียังมีอายุความอยู่แต่โอกาสจะเป็นยังไงบ้าง
ทนายนิด้าบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะแจ้งความเอาผิดได้นะ
แม้จะเลยเก้าสิบวันมาแล้วแต่ต้องมีหลักฐานที่สามารถเอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้
แล้วก็ต้องมาพิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนคดี
ว่ามีพยานบุคคลมีพยานเอกสาร มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่จะสามารถเอาผิดกับผู้ที่ถูกกล่าวหาได้ไหม
เมื่อถามว่าผู้ต้องหามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะหลุดคดีลักษณะแบบนี้
ทนายนิน่าบอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ว่าหลักฐานใครเป็นหลักฐานที่ดีกว่ากัน
แต่คดีทางเพศร้อยเปอร์เซ็นต์มันแทบจะหาประจักษ์พยานได้น้อยมาก
เพราะมันมักจะกระทำกันในที่รับตาเพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับโทษ
แล้วถ้าทำแล้วมีคนเห็นเนี่ยมันจะมีโทษสูงขึ้นไปตามลำดับ
ทนายนิด้าบอกว่ากรณีที่เป็นข่าวอยู่ณขณะนี้นะครับ
หากพิสูจน์ได้ว่าคนทำมีความผิดจริงเนี่ยโทษมันสูงถึงสิบปีนะฮะจำคุก
แล้วก็ปรับไม่เกินสองแสนบาท
ส่วนเรื่องหลักฐานกล้องวงจรปิดที่ผู้เสียหายถูกกระทำอนาจารย์
ทนายนิด้าบอกว่าหากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาก็จริง
อย่างน้องคนแรกเนี่ยอายุสิบแปดบอกว่าไปเอากล้องวงจรปิดด้วยใช่ไหม
ทนายนิด้าบอกว่าแม้จะมีกล้องวงจรปิดแต่หากแต่ถ้าหากภาพมันไม่ชัดเนี่ย
มันก็ยากจะเอามาเป็นหลักฐานนะ
มันก็ขึ้นอยู่กับทนายความอายการและตำรวจ
ว่าจะสามารถนำหลักฐานพวกนี้มาพิสูจน์ร่วมได้ด้วยหรือไม่
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามทนายนิด้านะฮะถามว่าอ้าว
คดีนี้โอกาสมากน้อยขนาดไหนที่ผู้ต้องหา
จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เสียหายกลับในข้อหาแจ้งความเท็จ
สมมุติแบบสุดท้ายแล้วหลักฐานอันนู้นก็ไม่ชัด
พยานก็ไม่มีหลักฐานอันนี้ก็ไม่มีอะไรอย่างนี้
จะถูกแจ้งความกลับไหมข้อหาแจ้งความเท็จหรือว่าข้อหาอื่น
ทนายนิด้าบอกว่าถ้าจะไปถึงขนาดนั้นเนี่ย
ในฝั่งของจำเลยเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าเหยื่อหรือผู้เสียหายเนี่ย
เขาให้การเท็จจริงให้การเท็จยังไงให้การเท็จแบบไหน
ฟังทนายนิด้านะฮะ ตัวจำเลยอะตัวคนนั้นน่ะที่จะฟ้องจะฟ้องข้อหาฟ้องเท็จ ก็ต้องพิสูจน์ให้เขาได้เหมือนกันว่าเท็จอย่างไรและความจริงเป็นอย่างไรไม่ใช่หมายความว่าผู้
ชัดเลยก็คือเหมือนอย่างสมมุติว่าอย่างน้องเด็กอายุสิบแปดอย่างเงี้ยมากล่าวหา ท่านหนึ่งว่ากระทำอนาจารหากสมมุติว่าไปในศาล
ศาลเชื่อศาลก็ลงโทษนักการเมืองคนนั้น
แต่ว่าถ้าศาลไม่เชื่อสารยกฟ้องก็ต้องดูต่อไปอีกใน
ในสำนวนคดีนั้นว่าสารไม่เชื่อเพราะอะไร
ทุกอย่างขัดแย้งกันจนมันโป๊ะ
จนมารู้ว่านี่คือเรื่องแต่งขึ้นมาโอเค
อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่ชัดที่จะที่นักการเมืองคนนั้น
อาจจะเอากลับมาดำเนินคดี
เด็กคนนั้นก็หาเบิกความเท็จฟ้องเท็จ
แจ้งความเท็จอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เนื้อหาของเรื่องนั้น
แต่หากศาลยกฟ้องในแง่มุมที่ว่า
คำเบิกความหรือคำฟ้องคำเก่าหาอะไรของตัวผู้เสียหาย
หรือตัวโจทย์เนี่ยหรือตัวน้องสิบแปดเนี่ย
เป็นการกล่าวอ้างโดยไม่มีหลักฐานอื่นมาสนับสนุน
ให้เชื่ออย่างปราศจากข้อสงสัย
หรือเชื่ออย่างหนักแน่นได้มากกว่านี้
จึงยกฟ้องไปถ้าเป็นการยกฟ้องลักษณะแบบนี้
ถึงแม้ว่าผลก็คือจะทำให้เด็กสิบแปดแพ้คดีไปก็ตาม
แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้มีข้อความไหนนี่ว่าเท็จถูกต้องไหมคะ
นี่ทนายนิด้าบอกเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ทนายนิด้าก็เลยฝากบอกไปยังผู้หญิงทุกคนนะครับ
ถ้าไปเจอเหตุลักษณะแบบนี้นะฮะ
อนาจารย์ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
เมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ย
ต้องตั้งสติก่อนค่ะตั้งสติเสร็จแล้วเนี่ย
ไปพบแพทย์เพื่อรีบตรวจร่างกายทันที
เพราะนี่คือหลักฐานชั้นดีที่จะเอาผิดกับคนก่อเหตุได้
หลังจากนั้นก็รีบไปแจ้งความกับตำรวจนะ
แล้วก็ปรึกษากับทนายเพื่อหาแง่มุม
หรือว่ามิติต่างในการสู้คดี
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองนี่นะฮะ
ทีนี้ค่ะต่อเนื่องกันที่เรื่องราวทางคดีนะคะ
คือวันนี้เนี่ยพลตำรวจรีไตรรงผิวพันธ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ไปร่วมประชุม
เพื่อเร่งรัดคดีนี้ไป ประชุมร่วมกับชุดสืบสวนสอบสวนสนลุมพินีค่ะครับ
พอประชุมเสร็จก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ท่านก็บอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายมาแจ้งความที่สน.ลุมพินีสามคนนะคะ
ที่จังหวัดเพชรบุรีหนึ่งคน
คือคดีที่รับแจ้งเอาไว้เมื่อสิบสองเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าตอนนี้สอบปากคำพยานเสร็จไปแล้วหลายปาก
คำให้การทั้งหมดเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ส่วนการตรวจค้นห้องพักที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทีนี้แล้วผู้เสียหายที่ไปแจ้งความในพื้นที่ต่างจังหวัดล่ะอย่างผู้เสียหายที่ไปแจ้งความที่จังหวัดเพชรบุรี
ตำรวจสนลุมพินีก็สอบปากคำแล้วนะคะ
แล้วก็ส่งกลับไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะเพื่อไปประกอบสำนวนเพิ่มเติม
นอกจากนี้มีผู้เสียหายที่ถูกอนาจารย์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ก็มีการแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ทางสอนอลุมพินีก็ประสานกับทางเชียงใหม่ขอเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะอย่างประเด็นที่พี่อุ๋ยพูดไปก็พูดต่อเนื่องเลย
นักข่าวก็ถามท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เรื่องระยะเวลา บางคดีมันเกิดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วอะคือมันนานแล้วอะ
มันทิ้งช่วงนานหลักฐานมันศูนย์หายมันไม่ครบมันจะยังไง
ท่านก็ยอมรับว่ามันก็ท้าทาย
มันก็เป็นคดีที่ท้าทายที่ตำรวจต้องสืบค้นหลักฐานต่าง

ทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงที่นักข่าวก็ถาม
ว่ามีคนเอาเงินไปจ่ายให้กับผู้เสียหายยอมความอะไรแบบนี้
ถ้ามันมีแบบนั้นจริงแล้วถ้ามันมีหลักฐานเนี่ยนะ

เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าการประกันตัวผู้ต้องหาค่ะ

แต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่มีหลักฐานที่มันชัดเจนยังไม่ได้รับรายงานมาด้วย
คือตอนนี้นะคะการสอบปากคำผู้เสียหายทั้งสี่คดี
ผู้เสียหายยืนยันคำให้การเดิมยืนยันจะเอาผิดให้ถึงที่สุดค่ะ
ผมยืนยันนะครับว่าในคดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจนครบาล ทั้งสามคดี
และอีกหนึ่งคดีที่ตำรวจนครบานได้รับคำร้องทุกข์นอกเขต
แล้วส่งไปให้ตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี ทางพนักงานสอบสวนสนลุมพินี
ท่านภูมิกับเนี่ยได้สอบสวนผู้เก่าหาทุกปากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ยังยืนยันตามคำให้การเดิมนะครับยังไม่มีผู้เก่าหาคนใดในคดีใดเข้ามา
ให้การเพิ่มเติมที่จะเปลี่ยนแปลงคำให้การเดิมแต่อย่างไร
นะครับก็ต้องถือว่า ยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ
เพราะว่ามีกระแสข่าวไงคะว่าจ่ายเงินให้ผู้เสียหาย
แล้วผู้เสียหายก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะดำเนินการต่อหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าไม่มีทุกคนที่มาแจ้งความยังคงยืนยันคำให้การเดิม
และยืนยันจะเอาผิดผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีคำถามในลักษณะที่ว่า
ทำไมเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานแล้ว

ทำไมผู้เสียหายเพิ่งออกมาบอก
ทำไมผู้เสียหายเพิ่งออกมาแจ้งความ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เรื่องนี้ตำรวจก็ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้หรอกนะว่ามันเป็นเพราะอะไร
แต่ยืนยันว่าถ้ามีการแจ้งความดำเนินคดี
ตำรวจก็ดำเนินการให้ทุกคน
ก็จะต้องดำเนินการตามพยานหลักฐานที่มี
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นเองค่ะ ครับ
คือถ้าจะดูตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
หลายคนก็อาจจะไม่อาจจะคิดว่าตัวเองโดนอยู่คนเดียว
ใช่ผู้เสียหายบางท่านก็ออกมาบอกค่ะ

ว่าตัวเองโดนคนเดียวแล้วตัวเองอาจจะไม่ได้มีหลักฐานอะไรมากนัก

ทีนี้พอคนเริ่มออกมาเปิดเผย
เสียหายบางท่านเขาบอกเลยว่ารู้ตัวนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามันนานแล้ว
มันไม่มีหลักฐานจะเอาผิดแล้วด้วยซ้ำ
แต่เขาอยากจะออกมาพูดเพื่อที่จะยืนยันพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุคนนี้
ว่าเขามีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้จริง
อย่างน้อยเป็นในฐานะพยานก็ยังดีอะไรประมาณอย่างนั้น
อย่างน้องผู้หญิงเมื่อวานที่ทนายตั้มเขาเปิดเผยคลิปเสียงออกมาในการสนทนากับผู้ชายคนหนึ่งอะนะ
เขาก็ยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยหลังจากที่ประสบเหตุเนี่ย
มันก็มีการพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ต่อเนื่อง
สำหรับ การเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองในลักษณะที่ว่า ค่ะ
ไหนก็ไหนก็เหมือนกับเขาก็จ่ายเงินรายเดือนให้ด้วย
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเลิกกับภรรยาแล้ว

แต่พอวันนี้มันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเธอก็เลยโทรไปถาม
แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเอ้าพี่ไม่ได้ทำกับหนูคนเดียวนี่
สุดท้ายคำถามก็คือว่าเอาแล้ววันนี้เธอออกมาจะออกมาแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ที่ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยใช่ไหมล่ะ
ที่เธอบอกว่าคือเธอยอมรับว่าเธอรับเงินจากผู้ก่อเหตุ

เธอบอกว่าของเธอเธอก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะพูดเป็นผู้เสียหายได้เต็มปากหรือเปล่า
เพราะเธอรับเงินจากเขาแต่เธอจะออกมายืนยันว่าเธอโดนแบบนั้นจริง
ก็พี่หนุ่มกัญชัยก็ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้จะยังไงกันเนี่ย
เธอก็บอกว่าเธอยอมรับว่าเธอรับเงินจากเขา
ใช่เธอพูดในลักษณะที่ว่าไหนก็เสียไปแล้วอะดีกว่าเสียไปเปล่า
เพราะคิดว่าเขาจะอาจจะแบบมาคบหากับเธอด้วยเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีอะไร
แต่พอมาในวันนี้เป็นอย่างนี้เธอบอกว่าในฐานะพยานก็ยังดี
ซึ่งก็ตรงกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยท่านรองพบชนที่รับผิดชอบดูแลคดีนี้นะ

พลตรีไตรรงค์เนี่ยบอกว่าวันนี้ผู้เสียหายที่มาพบพนักงานสอบสวนเนี่ย
ที่สอนอลุมพินีเนี่ยมาทั้งหมดเจ็ดนะ
มีสองคนที่มาในฐานะพยาน
ที่มีการเปิดเผยผ่านทางเพจของทนายตั้ม
อีกคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกกระทำที่อังกฤษนะฮะ
คนนี้ถูกลักษณะข่มขืนกระทำชำเหล่า
แล้วผู้เสียหายห้าคนที่มาแจ้งความเนี่ย
วันนี้ตำรวจได้รับแจ้งความไว้ทั้งหมดแล้ว
ทีนี้ตำรวจต้องไปดูเรื่องของอายุความนะแล้วก็ดูเรื่องของเงื่อนเวลาด้วย
ถามว่าเงื่อนเวลาเนี่ยมันมีความหมายยังไง พลตรีไตรรงค์บอกว่าเพราะว่ามันจะมีเหตุที่เกิดขึ้น
ปีสองห้าหกสองกับหลังปีสองห้าหกสองซึ่งบทลงโทษในคดีข่มขืนมันจะต่างกันไป เพราะว่าบัญญัติของกฎหมายเนี่ย
ที่มีการเขียนขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะคดีข่มขืนหลังจากปี สองพันห้าร้อย
เป็นคดีอาญาการข่มขืนตรงนี้เนี่ยจะยอมความไม่ได้
เพราะฉะนั้นจะยอมความไม่ได้ ค่ะ
ส่วนผู้ที่มาให้การทั้งหมดในวันนี้เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำแล้วก็รวบรวมไว้นะครับ
โดยคดีไหนที่ขาดอายุความมันก็คงดำเนินคดีไม่ได้
แต่คำให้การของผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายถือว่าจะสามารถนำไปประกอบ

ส่วนการไปตรวจค้นห้องที่เกิดเหตุในคอนโดย่านสุขุมวิทย์ซอยสาม
ที่ผู้เสียหายที่มาแจ้งความบอกว่าถูกล่อลวงไปข่มขืนหรือว่าทำอนาจารย์เนี่ยนะครับ
หลังจากไปตรวจค้นนะครับพลตรีไตรรงค์บอกว่ามีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะ
ซึ่งตำรวจได้วาดผังของห้องพักเอาไว้แล้ว
แล้วการลงพื้นที่เนี่ยมาจากการยื่นคำร้องขอหมายค้นของสารอาญากรุงเทพใต้
มีผู้มีสิทธิ์ที่สามารถเข้าไปดูในห้องได้เนี่ยก็คือตำรวจ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน มีผู้แทนของผู้ต้องหา
และผู้แทนของ นิติคอนโด ผู้แทนของผู้ต้องหาก็คือผู้ที่ถูกแจ้งความ
ซึ่งไม่มีในฝ่ายของผู้แทนหรือว่าตัวของทางผู้เสียหายที่แจ้งความเลย
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถให้ขึ้นไปได้ที่มีผู้เสียหายต้องการร่วมไปชี้จุดบนห้อง
ตำรวจบอกว่าไม่สามารถทำได้เพราะเกรงว่าเดี๋ยวผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและอาจจะมีผลต่อรูปคดี
วันนี้ก็เลยได้รับรายงานว่าทนายความของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลเนี่ย
กำหนดมาตรการการตรวจค้นพื้นที่ที่เกิดเหตุของตำรวจเพิ่มเติมด้วยนะฮะ อืม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปเสียงที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเอามาเปิดนะคะ
เมื่อคืนนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ติดตามไปแล้วล่ะที่มีเสียงของหญิงสาวผู้เสียหาย
คุยกับผู้ชายคนนึงแล้วเขาก็มีการพูดพาดพิงถึงพักการเมืองพักหนึ่ง
แล้วในคลิปก็คือพูดชื่อพักเลยอะพักก้าวไกลบอกว่าไปดิสเครดิตเขา
มันเป็นประเด็นการเมืองเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นประเด็นการเมือง
พรรคก้าวไกลงงเลยพี่อุ๋ย พรรคก้าวไกลถามเลยว่าเกี่ยวกับพรรคผมได้ยังไงเนี่ย
มันไปเกี่ยวได้ยังไงคือทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์คุณวิโรธลักษณะอดีศรนะคะ
ผู้สมัครผู้ว่ากรทมพักก้าวไกลก็ตอบคำถามนักข่าวนะคะ
คือบอกเลยว่าอะไรอะมันจะมาเกี่ยวกับพักก้าวไกลได้ยังไงอะ
คือเขาอุทานแบบอุทานออกมาเลยว่าเอาจริงนะเรื่องนี้คนมันจะดีมันก็อยู่ที่ตัวเอง
ไม่ได้มีใครไปสร้างหรือว่าไปทำอะไรได้ถ้าทำทุกอย่างถูกต้อง
ทีนี้ถ้ามากล่าวหาพักก้าวไกลเนี่ยพักบอกเลยว่าพักไม่เกี่ยว
จะมานั่งโทษใครจะมานั่งมองว่าเป็นเกมการเมืองได้ยังไงอะจริง
จริงแล้วคนที่ถูกกล่าวหารองหัวหน้าพักการเมืองคนนั้นน่ะ
ก็ออกมาพูดความจริงให้สังคมเขาพิจารณาเอง
ท่านเองถือเป็นบุคคลสาธารณะนะต้องออกมาเปิดเผย
ต้องกล้าที่จะพูดให้ประชาชนสิ้นสงสัยจะมาโยงเป็นเกมการเมืองมากล่าวหาพรรคก้าวไกลไปกลั่นแกล้งมันไม่ได้
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นคดีอาณาจารย์คดีล่วงละเมิดคดีข่มขืน
มันไม่ใช่เรื่องของการดิสเครดิตทางการเมืองแน่ๆ สิ่งที่เกิดผลกระทบกับเขาทุกอย่าง มีการจัดฉากเป็นเกมการเมืองของพรรคก้าวไกลอย่างเงี้ยค่ะคุณวิโรจน์ โอ้ยนะครับผมทั้งนี้ฮะ คนมัน
จะดีมันดีอยู่ที่เนื้อในตนเอง มันไม่มีใครไปสร้าง
คุณได้หรอกถ้าเกิด ทุกอย่างมันถูกต้องจริงไหมฮะแล้วผมคิดว่า สำหรับผมในฐานะที่ก็เคยถูกกล่าวหาเช่นเดียวกันผมคิดว่า ก็ต้องขอบคุณพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้ถือหางหรือเข้าข้างผมเลยนะ
กระบวนการยุติธรรมผมคิดว่าความเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเราก็ต้องกล้าเปิดเผย
ใช่ไหมครับแล้วก็อาศัยความโปร่งใสในการให้ประชาชนได้สบายใจ

คือผมก็นึกในใจว่าอียังวะนะครับแล้วบางทีก็บอกว่า
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าจริงความโปร่งใสง่ายสุด
อย่างวะเลย ใช่ค่ะก็งงว่า

กับอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้มาพาดพิงกันทำไม
ทีนี้นักข่าวก็ถามถึงขั้นที่ว่าจะฟ้องกลับไหมนะคะ
คุณวิโรธก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ทางพักออกมาชี้แจงเพิ่มเติมก็แล้วกัน
เบื้องต้นก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
เพราะเสียงของผู้ชายในคลิปที่ตอบคำถามผู้หญิงที่โทรไปถามเนี่ย
เขาบอกประมาณว่าที่ออกมากันเยอะแยะเหมือนกับเขาก๊อปปี้กันมา
เขาก๊อปปี้ข้อความเรื่องราวกันมาแล้วก็มีพักการเมืองที่เหมือนกับ
มาทำลายล้างเขาตรงนี้อะไรประมาณอย่างนั้น
ท่านผู้ชมครับถ้าพูดในแง่ของพักการเมืองเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะครับคุณปรินพานิชพักได้ออกมายืนยันนะครับ
ว่าเขาไม่ได้ทำแบบนั้น แล้วก็ได้ลาออกจากตำแหน่งทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ อืม
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งสกแล้วก็ผู้ว่ากทมของพรรค
แต่วันนี้เนี่ยวันนี้นี่คือภาพวันนี้นะฮะมีกลุ่มประชาชนนะครับ
เป็นความเคลื่อนไหวจากภาคประชาชนนะ กลุ่มเฟมฟูเฟมินิสต์ปลดแอกนะครับ
กลุ่มราศดรมูเตลูมาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่หน้าที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
บอกว่าเป็นการแสดงสีดาลุยไฟ เพื่อเรียกร้องให้นักการเมืองต้องเอาจริงเอาจัง
กับการยุติความรุนแรงทางเพศห้าข้อ คือพรรคต้องสอบสวนข้อเท็จจริงให้ปรากฏ
ประชาธิปัตย์ต้องตรวจสอบผู้สมัครและกรรมการบริหารพักทุกระดับด้วย
ต้องมีกฎและข้อบังคับทางจริยธรรมที่ชัดเจนเกี่ยวกับความผิดในเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ
และความรุนแรงทุกรูปแบบ ต้องไม่แทรกแซงกระบวนการสอบสวน
และขอให้พักประชาธิปัตย์ออกมาขอโทษอย่างจริงใจต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่ที่ทางภาคประชาชนเข้ามาเรียกร้องที่พักนะฮะแม้ว่าทางผู้ที่ถูก กล่าวหาพาดพิงเนี่ย
เขาจะออกมายืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้ทำแล้วขอต่อสู้ทางกระบวนการยุติธรรม
แล้วก็ลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์ ตำแหน่งสมาชิกพรรคก็ลาออกด้วยนะฮะ
คุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์วันนี้เป็นตัวแทนของพรรคนะครับ
มารับมอบหนังสือจากผู้ที่มายื่นข้อร้องเรียนนะครับพร้อมกับย้ำว่าพรรคประชาธิปัตย์
ขอยืนยันว่ามีอุดมการต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศอย่างชัดเจนและจริงจัง
คุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าไม่อยากให้มีเรื่องราวไม่อยากให้เรื่องที่เกิดขึ้น
กลายมาเป็นเกณฑ์เรียกร้องให้กรรมการบริหารพักต้องมารับผิดชอบกับกรณีของอดีตรองหัวหน้าพัก
ด้วยการลาออกทั้งคณะตามที่มีคนเรียกร้องเพราะนี่เป็นเรื่องส่วนบุคคล
ขออย่าให้เอามาเป็นเกณฑ์ตัดสินคนทั้งพักประมาณอย่างนั้น
ทีมข่าวก็สอบถามคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรและสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ท่านก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกระทบกับชื่อเสียงของพรรคประชาธิปัตย์
เพราะทุกเรื่องกระทบกับพักเสมอเรื่องดีก็กระทบในทางที่ดี
เรื่องที่ไม่ปกติก็กระทบในทางที่ไม่ปกติมันก็เป็นเรื่องปกติแบบนี้
ส่วนตัวเชื่อว่าพรรคยึดหลักความถูกต้อง อยากจะให้มั่นใจว่าพรรคยึดหลักนี้มาโดยตลอด
เราไม่สามารถทำให้ทุกคนเหมือนกันหมดได้ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน
ไม่มีอะไรที่เหนือกฎหมาย เรื่องนี้สำคัญมากในระบอบประชาธิปไตย
เพราะในระบอบประชาธิปไตยถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ประชาธิปไตยก็ไปไม่รอด
ติดลมลุ่มลุ่มดอนดอนดังนั้นความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเป็นเรื่องสำคัญมาก
ถูกผิดก็ว่ากันไปตามนั้น ส่วนเรื่องที่มีการเรียกร้องให้กรรมการบริหารพรรคลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
คุณชวนก็บอกว่าเรื่องที่กรรมการบริหารพักก็ต้องไปคุยกัน
แต่ตามข้อบังคับพัก พรรคมีมาตรฐานทางจริยธรรมอยู่แล้ว
เพราะพักประชาธิปัตยึดหลักในเรื่องนี้
ที่ผ่านมาแม้แต่รัฐมนตรีถูกคอรหาในเรื่องที่จริงบ้างไม่จริงบ้าง
บางคนก็เคยให้ออกไปก่อนเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
ซึ่งที่ผ่านมาพักประชาธิปัตยึดแนวทางนี้มาโดยตลอด
ส่วนกรณีของนายปรินพานิชพักอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ทางพักเองก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบจริยธรรมหรือไม่
คุณชวนบอกว่าอันนี้กรรมการบริหารพักกำลังพิจารณากันอยู่
ว่าในส่วนของพักเองจะมีการตรวจสอบกันเองภายในหรือเปล่า
ค่ะ อืม วันนี้มีการแชร์คลิปเวทีการประกวด
แต่เป็นเหมือนเป็นรอบตอบคำถามด้วยค่ะแล้วคำถามบนเวทีกองประกวดเนี่ย
ก็หยิบคดีดังในช่วงเวลานี้มาถามสาวงาม เดี๋ยวนี้การประกวดนางงาม
ก็จะหยิบยกประเด็นในสังคมมาเป็นคำถาม นี่ฮะแล้วผู้ที่ตอบคำถามเรื่องนี้เนี่ย
ลองฟังดูหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับ คนนี้นั่นคือข่มขืนอื่นขอประนามการกระทำของคุณ นะคะ
ว่าเป็นการกระทำที่ต่ำตมและชั่วช้ามากค่ะ ไม่ใช่แค่ทำกับคนด้วยกัน
แต่ทำกับเยาวชนและผู้หญิงด้วย ซึ่งเป็นเพศแม่ของคุณ
หนูดีคิดว่าบทลงโทษสำหรับคนคนนี้นั่นคือข่มขืนเท่ากับประหารเท่านั้นค่ะ
การกระทำแบบนี้ไม่สมควรเกิดขึ้น ไม่ว่ากับใครทั้งนั้น
คุณเป็นถึงสสเป็นถึงคนของประชาชน
แต่คุณทำแบบนี้นั่นหมายถึงความว่าคุณไม่มีมนุษยธรรม และคุณไม่มีความเป็นคนเลย
แต่ในแง่ของคดีเนี่ยอันนี้ต้องต้องว่ากันตามหลักของคดีก็คือ
ผู้ที่เขาถูกกล่าวหาเขาปฏิเสธข้อหาอยู่นะฮะ
เขายังมีสิทธิ์ในการต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดวันนี้หนูดีมิสแกรนอ่างทอง
ซึ่งพอตอบคำถามลักษณะแบบนี้เนี่ย
เธอได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นนะฮะ
นี่ครับเธอบอกว่าเธอก็ติดตามข่าวเกี่ยวกับคดีนี้มาตลอด
แล้วมองว่าปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในสังคม
เธอก็อยากเป็นกระบอกเสียงในเรื่องสิทธิของผู้หญิงของสตรีด้วย
ช่วงที่อยู่บนเวทีได้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็เลยมองว่ามันเป็นเหตุที่ไม่สมควรเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเกิดกับใครนะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยบ่อยมากแล้ว แล้วมันไม่สมควรเกิดขึ้น โดยเฉพาะเขาเรียกตัวเองว่าเป็นนักการเมือง เป็นสส เป็นคนของประชาชน แต่เขากลับมาทำทำแบบนี้เองอะค่ะ หนูรู้สึกว่ามันไม่สมควร ความรุนแรงทางเพศไม่สมควรเกิดขึ้นกับใคร
จะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะรวยจะดีมีจนแค่ไหน การกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
การที่หนูออกมาเรียกการที่หนูออกมาพูดเนี่ย

แต่มันเป็นการทวงคืนสิทธิ์ที่เราควรจะมี
สรุปแล้ววันนี้ก็มีผู้ที่ไปแจ้งความเพิ่มเติมรวม

ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราตามให้ต่อเพราะเป็นข่าวใหญ่จริงๆนะคะ ครับ